ธรรมดาเนี่ยถนนก็มีหลายทางแต่ไหลทางที่ถนนตรงนี้ที่ปทุมธานีเนี่ยนะ
มีคนมาตีตารางเอาไว้เลยนะฮะไม่ใช่การละเล่นอะไรเขาบอกว่าตรงนี้จอดแท็ก
นี่เป็นตัวอย่างที่พ่นสีเอาไว้เป็นจุดจอดแท็กซี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งวิจารณ์

นี่นะฮะเขาบอกว่าขอบคุณแท็กซี่บริการจุดจอดโปรดอ่าน
เออพอพอทำแบบนี้เนี่ยจริงเหมือนกับเป็นการจองที่อะไรแบบนี้
อีซ้อขยี้ข่าวสองเขาก็เลยไปแชร์มาแล้วตั้งคำถามว่า
นี่เป็นการจัดระเบียบหรือการพยายามยึดที่จับจอง
หน่วยงานปล่อยให้มีข้อความแบบนี้ได้ยังไงบนถนนสาธารณะ
เออถ้าฟังแบบนี้ก็ก็เริ่มคิดได้แต่เดี๋ยวฟังต่อก่อน
ทีมข่าวตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุนี้คือถนนบางขันหนองเสือ
หน้าโรงพยาบาลคลองหลวงย่านคลองหกปฐุมธานีครับ
โรงพยาบาลอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ต้นนะ
โดยทำไว้สองจุดจุดละสามช่องรวมเป็นหกช่องด้วยกัน
สอบถามป้านางป้านางขายอาหารอยู่แถวนั้นป้านางบอกว่า
ป้าก็ไม่รู้นะว่าใครมาพ่นสีเอาไว้
แต่เพิ่งจะเป็นแบบนี้สักเดือนหนึ่งได้แล้วเดือนกว่า
จุดนี้คือเป็นโรงพยาบาลคนมาเยอะมาฉีดวัคซีน
บางทีคนท้องก็ลงรถตรงนี้คนแก่ก็ลงรถตรงนี้
ขนาดป้าเนี่ยป้าขายอาหารอยู่แถวนี้บางทีต้องเอาเก้าอี้เตรียมไว้
เพราะว่าลงรถเสร็จปั๊บคนก็มานั่งพักคนแก่คนท้อง
หรือว่าคนมารอรถก็จะได้มีที่นั่ง
คาดว่าคนที่มาพ่นสีเนี่ยคงมีเจตนา
จะให้เว้นที่จอดไว้เพื่อสำหรับรถแท็กซี่
เวลามารับส่งคนอะไรขึ้นลงจะได้สะดวก
ไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มาทำแบบนี้นะรถจอดยาวเป็นพืชเลย
โรงพยาบาลจอดยาวเป็นพืชเลย
นายธวัชชัยมุ่งปั่นกลางพี่เขาอายุห้าสิบหกปี
คนนี้เป็นคนขับรถแท็กซี่บอกว่าชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครนะมาพ่นสีไว้แต่ตรงนี้มันมีวินแท็กซี่นะ
แต่วินเนี่ยจะจอดด้านล่างด้านล่างคือตรงไหนเนี่ย
จากทางเท้าแล้วเห็นดินดำใช่ไหม
แท็กซี่เขาจะลงไปจอดตรงนู้นนะนะฮะถัดจากไหลทางลงมา
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีคนมาพ่นเอาไว้
คือเวลาคนมาหาหมอมาโรงพยาบาลนะครับแท็กซี่เนี่ยจะเข้าออกลำบากนะครับ
จึงมีคนมาพ่นเอาไว้คือไม่ให้ประชาชนเอารถมาจอดหรือเปล่า
เพราะมันจะขวางทางเข้าออกอันนี้ก็แล้วแต่
ที่ท่านจะพิจารณาว่าวัตถุประสงค์จริงที่เขามาทำแบบนี้
เพื่อจองที่หรือเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนมาโรงพยาบาล
แต่ถ้ามันเขียนอย่างนี้ได้ที่ไหนเขียนได้อะ
นั่น เออ ฮะ มันก็เขียนเชียงใหม่อะ กระบะแดงอะ เจ้าถิ่นถ้าบอกอ้าวนี่ที่ของกระบะ

อันนี้ออกไปสองมุมนะฮะอย่าโกรธกันแล้วกัน